เรื่องราวของน้องบาสแล้วก็ปอป้อหลังจากที่คว้าแชมป์ในไทยสามรายการติดเป็นรายการใหญ่ก็มีโอกาสจะขยับขึ้นเป็นอันดับสองของโลกนะครับ
ผลงานของทั้งคู่นะครับหลังจากที่เป็นเบอร์สามของโลกอยู่เนี่ยก็ค่อนข้างจะมีโอกาสสูงมากที่จะเป็นเบอร์สองนะครับในอนาคตเพราะว่าได้คะแนนสะสมไป
รายการละ หนึ่งหมื่นสองพัน แต้มนะครับเมื่อคิดคะแนนแล้วเนี่ยนะครับก็จะบวกเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งแสนห้าร้อยหกสิบสาม คะแนนมีโอกาสแซงขึ้นมานะครับแซงคู่เบอร์สองของโลกของจีนทั้งหวังลี่หยูแล้วก็หวงตงปิงที่มีคะแนน เก้าหมื่น กว่าๆนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยไปดูกันหน่อยนะครับ
มือหนึ่งเนี่ยเป็นจางซื่อเหวยนะครับแล้วก็ห่วงย่าเฉียงจากจีน หนึ่งแสนเก้าพันสอง คะแนนนะครับอันดับสองก็คือหวังลี่หยูกับหวงตงปิงนะครับแล้วก็สามเนี่ยเป็นของเดชาพลกับซับซีรีซึ่งถ้าเก็บเพิ่มอย่างที่เราดูกันเนี่ยตอนนี้คะแนนมีโอกาสแซงขึ้นไปแน่ๆนะครับก็ถือว่าเป็นความหวังในการคว้าเหรียญโอ
ปิกด้วยสำหรับคู่ผสมของไทยนะครับส่วนอันดับของแบดมินตันนะครับไม่มีการประกาศอันดับโลกเลยตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มีนาคมเนื่องจากว่าโควิด สิบเก้า ระบาดแล้วก็ บี ดับเบิลยู เอฟ จะประกาศการจัดอันดับอีกครั้งหนึ่ง สอง กุมภาพันธ์นี้นะครับโดยให้มีการตัดคะแนนสะสมรายการใดๆที่นักกีฬาแต่ละคนทำแต้มสะสมมาก่อนหน้านี้เลยครับ